วันนี้เนี่ยผมและคณะผู้บริหารพรรคพลังประชารัฐนะครับ ก็

มาเรียนเชิญทางพรรคประชาธิปัตย์
อย่างเป็นทางการเพื่อให้เรามาร่วมกัน จัดตั้งรัฐบาล เพื่อเดินหน้าประเทศไทย
เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ตามที่ พรรคของเราเนี่ย
ก็ได้ ให้คำมั่นสัญญาไว้นะครับวันนี้คือวัตถุประสงค์หลัก ที่มาวันนี้นะ
ซึ่งก็เป็น การดำเนินการตามธรรมเนียมประเพณีทางการเมืองที่ทำมาโดยตลอดนะครับ
วันนี้คือสิ่งที่เรามาในวันนี้ ยังไม่คุยในรายละเอียด
นะครับเพราะวันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องพิธีการสำคัญนะครับที่เรามาได้พบกัน
ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งเรื่อง นโยบาย
นะครับแต่ละพรรคมีนโยบายพรรคร่วมก็มีนโยบายก็จะได้มาพูดคุยกันในลำดับต่อๆไป
นะครับว่านโยบายนั้นจะมาร่วมกันทำ จะขับเคลื่อนอย่างไร

จากนี้ก็จะมีการพูดคุยกันอีกในก๊อกสองเรื่อง
ตำแหน่งรัฐมนตรีใช่ไหมคะเพราะว่าจะได้มาจัดสรรในเรื่องของนโยบาย
เรามีกำลังคนมีคนเก่งๆด้วยกันนะครับเราก็สามารถที่จะ
เรามีความมั่นใจนะครับ เราต้องให้โอกาสซึ่งกันและกันนะครับเรา

เราก็ต้องอาศัยนะครับความร่วมมือ
ก็จะกลับบ้านนะครับโอเคไหมครับ เดี๋ยวทาง เจ้า ภาพ เจ้าบ้านก็รออยู่ ก็อันนี้ ก็ก็ ท่านมี เป้าหมายในใจ ไหมคะ ว่าว่า นายกจะมาเมื่อไหร่แล้วก็จะจะเริ่ม ปิดดีลเต็ม
ใจว่าคงไม่ช้าแล้วนะครับ ภายในภายในเดือนนี้ไหมคะ ที่อาจารย์วิษณุบอกไว้ไหมคะ ก็อันนั้นก็

ข้างหลังเยอะครับ
ภาพนิ่งเสร็จแล้ว
ขอภาพ ไม่นิ่งบ้างครับ ขอทางนี้หน่อยค่ะ